มีคดี จริงก็ไปดูดิ ทำไมอะ
จ้าเจ๊กิฟทองเส้นใหญ่ขอนำเสนอกระทงซิ่งเงินล้านจ้า ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ กระทงซิ่งของเจ๊สวยด้วยแล้วก็แพงด้วยค่ะอันนี้คือชุดเครื่องหน้าเครื่องผมนะชุด
กระทงของเจ๊กิฟสวยไหมคะ ถ้าสวยช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย
ถ้าลอยนะ จะยอมหมดตัวหมดใจไหว้ลงไปเก็บเลย

เออแล้ววันรุ่งขึ้น

คุณผู้ชมนี่กระทงทองคำ

เจ้าของร้านเพชรบุรพายาวราช

น้ำหนักสามร้อยบาทครับ
ถ้าตีเป็นเงินเอากลมพอนะ

เอาทองรูปภัณฑ์เอาสร้อยคอมา

เอาแหวนเอาต่างหูมาประดิษฐ์เป็นกระทง
โดยทองคำเส้นใหญ่ที่สุดที่นำมาใช้ทำกระทงเนี่ย
หนักห้าสิบบาทครับ

มีบางคนบอกว่าหวังว่าเย็นนี้สามีจะซื้อกระทงแบบนี้มาให้บ้าง